ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงคืนวันก่อนฮะคืนวัน ที่แปดกันยายนที่ผ่านมามีฝนตกหนักนะครับแล้วก็น้ำป่าก็ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่สามหมู่บ้าน ในตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับมีชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านหนึ่งนะครับถ่ายภาพวินาทีระทึกเอาไว้ได้นะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ

น้ำป่าที่มามาเร็วมาแรงมากเลยนะคะนี่บ้านพังทั้งหลังใช่ค่ะ

นี่ครับผมจะ

บ้านของอาดีครับผมบ้าน

ป้าป้ายกไปยกไป

น้ำป่าที่มามาเร็วมาแรงมากเลยนะคะนี่บ้านพังทั้งหลังใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคนที่ถ่ายคลิปก็พยายามตะโกนเรียกว่าให้หนีมาทางนี้ให้หนีมาทางนี้
ใช่ค่ะคนที่ถ่ายคลิปก็พยายามตะโกนเรียกว่าให้หนีมาทางนี้ให้หนีมาทางนี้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

นี่
โอ้โห นาทีเป็นนาที
ตายนาทีชีวิตครับ ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำ
ป่าที่มามาเร็วมาแรงมากเลยนะคะ
บ้านพังทั้งหลัง ใช่ค่ะคนที่ถ่ายคลิปก็พยายามตะโกน
เรียกว่าให้หนีมาทางนี้ให้หนีมาทางนี้ เพราะมีคนติดอยู่ที่
ใช่ค่ะนี่ไงคะบนหลังคาเนี่ย
แล้วน้ำซัดมาอีกละลอกนึงนะฮะจนในจุดหลังคาที่เขาไปเกาะอยู่เนี่ย
มันก็พังซุดลงไปอีกต้องกระโดดไปอีก
จุดหนึ่งฮะ โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ

ค่ะแต่คือแบบวินาทีชีวิตจริง
นะคะ ถ้าพลาดไปเนี่ยโอ้โห นี่จังหวะนี้เห็นไหม นิดเดียว
เนี่ยถ้าเกาะตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โห
นี่ครับเดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่ช่วยผู้ชายคนนี้
ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ นี่ค่ะ
ฮะ

เจ้าครับ

แล้วน้ำซัดมาอีกละรอกนึงนะฮะจนในจุดหลังคาที่เขาไปเกาะอยู่เนี่ย

ยากอะ

चलो चलो

ช่วยกันขึ้นมาได้ แต่บ้านโอ้โห ทุกหลังอะ ใช่ค่ะ
แถวนั้นน่ะคุณเขียนมาสอน น้ำมานี่สีแดง ไปหมดเลย
ข้นคลักเลยนะฮะ น้ำลงมาจากป่าเลยนะครับ ใช่ค่ะ
หลังจากฝนตกหนักนะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวันที่แปด
กันยายนที่ผ่านมาครับฝนตกหนักในพื้นที่ตะบนแม่ยาว
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สามหมู่บ้านนะฮะ มีบ้าน
ห้วยลุบ้านอาตีบ้านพนาสวรรค์นี่ถูกน้ำซัดพังเสียหาย
หมดนะครับ พังทั้งหลังไปห้าหลังเสียหายบางส่วนสี่สิบหลัง
นะมีถนนเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านต่างๆพังเสียหาย
เยอะแยะไปหมดนะครับ คลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
มีชาวบ้านชื่อคุณนรงค์เขาอยู่บ้านอาตีเป็นคนถ่ายเอาไว้
นี่ฮะ ต้องไปช่วยกันนะครับจุดต่างต่างโอ้โหเนี่ย
น้ำมันมาตลอด นี่แบบนี้เนี่ยโหพังทั้งหลังเนี่ยโห
คือคนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยถึงกับนั่งร้องไห้ นะครับ ค่ะ
ก็หลังจากเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับคือโชคดี
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไม่มีใครสูญหาย
หนีตายกันได้ทันแต่ความเสียหายก็เยอะนะครับ
วันนี้ความคืบหน้าในพื้นที่นะครับทหารเจ้าหน้าที่จิตอาสา
กู้ภัยฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะครับ
ก็ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านกันอยู่ วันนี้นำเครื่องอุปโภค
บริโภคข้าวสารอาหารแห้งข้าวกล่องน้ำดื่ม
ไปให้ความช่วยเหลือในพื้นที่แล้วนะครับคือก็ต้องใช้เฮลิคอป
ไปด้วยนะครับเพราะว่าการเดินทางทางถนนไม่ได้แล้ว
ต้องข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็ขนเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นไป
ให้เลยนะครับวันนี้ก็เอาเสบียงไปเสริม
อีกนะครับถนนเสียหายอยู่นะฮะแล้วห่างไกลจุดที่อยู่ในเมือง
ด้วยเป็นป่าเป็นเขาทั้งนั้นนะครับเข้าออกพื้นที่ก็
ทหารแบบนี้เลยนี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ นะคะก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยนะคะ